คือแบบนี้ค่ะเราพูดถึงยุคมืด
เธอรู้จักยุคมืดไหมก็คือแบบว่ารูปเก่าสมัยเรียนเราอะ
ตอนนั้นเครื่องสำอางก็ยังใช้ไม่เป็น

ทุกวันนี้ทำไงรู้ไหมบล็อกเพื่อนที่มีรูปพวกนี้ทั้งหมดไม่งั้นมันจะแท็กมาหาเรา
แหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่ายุคมืดมันน่ากลัวสำหรับพวกเรามาก
แต่สำหรับซูเปอร์สตาร์สาวในวงการบันเทิงของเรา
ยังไงก็เอาเธอไม่อยู่ยุคมืดไม่มีประโยชน์เพราะว่าเธอสวยมาแต่อ้อนแต่ออกเลยค่ะ
คนแรกเนี่ยคุณผู้ชมเป็นประจักษ์แล้วนะคะ
น้องยายาอุรัสยาลูกจ๋า สตาร์ฟไว้ตั้งแต่สมัยแบบว่ามัธยมแล้วอะลูก สวยเหมือนกันหมดทุกลูก
ยายาเขาก็หน้าเหมือนเดิมนะคะคือเด็กยังไงก็เด็กอย่างนั้นเนี่ยค่ะ
ต่อกันเลยนะคะคนนี้ก็โป๊ะปังมากน้องใหม่ดาวิกาค่ะโอ้โหยุคมืดเหรอคะไม่รู้จักค่ะ
เพราะว่าหน้าตาน้องใหม่เนี่ยเขาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ใครจะเอาภาพฉันไปแฉนี่ สวยแต่เด็ก
ฉันแบบว่ากัดปากแล้วนะว่าฉันสวยแต่เด็กเลยนี่คือน้องใหม่ตอนเด็กนะคะ
แต่พอมาโตมาหน่อยเนี่ยคุณผู้ชมไปถ่ายรูปทำวีซ่าอ้าวรอดอยู่นะว่าไปนี่สวยนะคะ
ลูกแบบหน้าสตาร์ฟไว้เลยนะคะถัดมาเป็นช่วงรับปริญญาตรีค่ะ
เอาล่ะใครถามหายุคมืดกับน้องใหม่ไม่มีค่ะนี่เครื่องหน้ามาครบขนาดนี้แหละค่ะ
บอกผ่านไปเลยนะคะว่าสุดยอดแล้วก็คือฮาสุดๆที่ดิฉันไปรับทำข่าวเขาว่า รับปริญญาโทภาพนี้ ยังไงคะ
ที่พี่แจ๊คบอกว่า สวยยันฟันจริงคุณผู้ชมทำไมสวยได้ขนาดนี้โอ้ยดิฉันก็งงงงค่ะคุณ
จึ้งเลยอะพี่แจ๊ค ยังมีอีกหนึ่งสาวค่ะที่ไม่มียุคมืดเลยเหมือนกัน ต่อเลยเนอะ
นั่นก็คือใบเฟิร์นพิมชนกน่ารักไหมอะคือตอนอนุบาลเนี่ยน่ารักจิ้มลิ้มมากๆเลยนะเป็นสาวน้อยตัวขาวปากแดงหน่อยๆนะจ๊ะ
มาตอนประถมก็รอดคุณผู้ชมดูเอานะรูปหน้าเนี่ยเริ่มเข้าที่เริ่มโตเป็นสาวแล้ว
และในที่สุดรูปชุดคุยก็มาถึงค่ะรับปริญญาตรีไปเมื่อห้าหกปีที่ผ่านมานี่เองเนี่ยน่ารักมาก
เขาแค่เขียนตาให้ดูเป็นสาวขึ้นแต่เครื่องหน้าครบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างคือหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มสวยเช้งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องราวแบบนี้คุณผู้ชมตัวแม่ก็ต้องมาเหมือนกันจ้ะ
แม่อ้ำพัชราภาของเราค่ะคุณผู้ชม
ภาพที่เอามาให้ชมกันเนี่ย เป็นยาตรี
ใช่คือภาพติดบัตรตอนที่พี่อ้ำเขารับปริญญาตรีมรังสิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
คือผ่านมาก็ ยี่สิบสาม ปีแล้วนับนิ้วดูนะหน้าเนี่ยเหมือนเดิม
ว่าไม่ต้องถามหาผู้รูปพวกเรานะคะ โชว์ไม่ได้สักรูป ไม่เพราะเราเราถมมืดไปตั้งนานแล้ว
ไปผู้หญิงไปแล้วมาผู้ชายกันบ้างดีกว่านะคะมาดูทางฝั่งหนุ่มกันบ้างค่ะ
พานครองเมืองอย่างพี่ติ๊กเจษฎา พร เป็นเมียเราต้องอดทน เออ อันนี้เป็นสมัยนักศึกษาก็คือว่าหล่อใส่กริปนะ เดี๋ยวนะ นี่รูปตอนสมัยเรียนเหรอเนี่ย หล่อจัง เลย
ส่วนรูปที่สมัยสวมชุดคุยรับปริญญาค่ะ
ทำผมแสกกลาง สุดยอด หน้า ใสกิ๊กเลยคุณผู้ชมค่ะ เออพี่ติ๊กขารอดมาทุกยุคนะคะ ผมยาวหน่อย แดง ใบเล่ เนี่ยแดงใบเล่ ทำได้ เออ จะทรงไหนก็เอาอยู่อะ เนอะ
ปัจจุบันนี้ก็ยังแบบเหมือนสตาร์ฟเอาไว้เลยเออนะคะไปต่อแล้วกันนะคะคนสุดท้ายจ้า
ล่าสุดน้องยอดคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ เดบิวต์ เป็นศิลปินเกาหลีไปแล้วนะคะ ก็มาด้วยเหมือนกัน โหน่า รักมาก อะ
มาให้ชมแบบเน้นเลยเอาให้เห็นกับตาไปเลยว่าน้องยอดเนี่ยผู้ไม่มียุคมืดเนี่ยเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมดูนะคะไล่มาตั้งแต่อนุบาลไล่มาตั้งแต่ปฐมแล้วก็ไล่มาตั้งแต่มัธยม
จนถึงรูปสุดท้ายคุณผู้ชม รูปมหาลัย โอ้โห บอกเลย ด้อมนะ ด้อมยาดองบอกผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ที่บอกว่าด้อมยาดองเพราะอะไร เขาเล่นละคร เล่นละคร เป็นลูกลำยองไง นุ่นวรนุชน่ะ
เต็มสิบไม่หักไปเลยจ้ะเพราะว่าไม่รู้จะหักตรงไหนตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้นะทั้งภาษาเกาหลีทั้ง performance อะไรอย่างเงี้ยบนเวที
ซ้อมเต้นนะคะเป็นกำลังใจให้น้องยอดนะคะ ยอดมากนะคะ